เป็นศิลปินโด่งดังมีชื่อเสียงแล้ว ชีวิตมันจะง่าย อยากจะให้มาดู
โปรงลางของคอย บอกเลยว่าชีวิตมันต้องสู้ สู้เท่านั้นเด้อค่ะเด้อ

กรอบๆฉ่ำๆหวานๆ
แต่อากาศ ตับแตกมากค่ะพ่อ
โอ้โห ขอชื่นชมในความเป็นนักสู้ของอ้ายหลายหลาย
ว่าแต่แขวไออีทยังดีอยู่บ่อาย
หูยแข็ดแควแทนหลาย